อันนี้เราก็รายงานนะหนึ่งร้อยสามสิบชีวิตที่เดินทางกลับมาด้วยเครื่องบินของกองทัพมาถึงที่กองบินหกใช่ไหม
หลังจากนั้นปั๊บเนี่ยก็ต้องเดินทางมาที่สถาบันบำราชนราดู
ตรวจสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดูจังหวะนี้หน่อย

ดีใจครับ ดีใจมากครับ

ไอ้วินาทีที่ตะโกนออกมาว่าพ่อ

แม่ นี่พ่อยังรอกระเป๋าอยู่เลย

ลูกสาวเนี่ยสิบขวบลูกชายเก้าขวบนะคะ

พ่อลงจากรถปั๊บโผล่เข้าหาทันทีเลยค่ะ
คุณพ่อเนี่ยคือคุณพ่อปุ้ยนพโรธวิมลธรรมวัฒน์นะคะ
อายุสามสิบเจ็ดปีเป็นคนโคราช
นี่ปลอดภัยกลับมาจากอิสราเอลนะ
แล้วลูกก็โผล่เข้ากอดไม่ได้เจอหน้ากันมาปีนึง

ผมเนี่ยเพิ่งไปทำงานที่อิสราเอลไปได้ไม่นานหรอกไปปีเดียว
ซึ่งตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์
ก็คือเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเจ็ดตุลาผมกับเพื่อนแรงงานสิบสี่คนนะนะ
ทำงานอยู่จู่เสียงระเบิด

ผมมั่นใจเลยว่านี่คือการปะทะกันแน่นอน
รีบวิ่งเข้าไปหลบภัยอยู่ในโดม
อยู่ในบังเกอร์ของที่ทำงานนั่นแหละหลบอยู่ในนั้น

ผมมาซ่อนตัวอยู่ห้าชั่วโมงกว่าอยู่ในนั้นน่ะ
ชีวิตมาได้คือแว็บแรกตอนนั้นคือเขาบอกว่าถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองอยู่ในห้วงเวลาใกล้หรือเฉียดกับความตายหน้าครอบครัวจะโผล่ขึ้นมาผมก็เหมือนกันหน้าลูกเมีย
โผล่ขึ้นมาเลยพอกลุ่มฮามาสถอนกำลังไปผมตัดสินใจออกมาฮะ
แล้วก็ประสานทหารอิสราเอลขอความช่วยเหลือเลยครับ
สิบคน ครับ ถ้าเขาถ้าเขาเข้ามาได้
เข้ามาได้ก็คือพวกผมสิบคนก็คือไม่เหลือสักคนนะครับ

นึกถึงหน้าลูกถึงหน้าเมียเลยไหม

ครับ ได้เข้ามากลับมาเห็นหน้าลูกอะเนอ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

เพราะว่าเราก็ติดต่อกันตั้งแต่ในโดมนะครับ
ผมโทรหาเขาตั้งแต่ในโนมบอกว่า
ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตรอดหรือเปล่า
โอ้โหบอกกับคนที่บ้านว่าไม่รู้จะมีชีวิตรอดหรือเปล่า

คนทางโน้นคิดถึงคนทางนี้

นางทิติการวิมลธรรมวัฒน์เนี่ยบอกว่า

ตัวเธอเนี่ยตามข่าวสามีทุกวันเลย
แล้วเพจไหนที่มีไลฟ์เนี่ยเปิดดู
ลูกก็มานั่งดูด้วยทั้งสองคนนี่แหละค่ะ

แล้วหลังจากนั้นลูกก็วีดีโอคอลคุยกับพ่อตลอดเลย

พอพ่อกลับมาถึงแล้วถ่ายรูปส่งมาให้ดูลูกนี่รอเลยนะ
ถ้าพ่อก้าวลงมาจากรถนะจะกระโดดเข้าไปก่อนเลย
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่คุณผู้ชมเห็นจริงนะคะ
ซึ่งพูดถึงแรงงานไทยเนี่ย
ตัวเลขที่กระทรวงการต่างประเทศ

ด้วยความที่มีแรงงานกลับมาทุกวันเลย

สดเหมือนกับที่เราได้เคยดูกันก่อนหน้า
ก็จะเป็นการบอกตัวเลขอัปเดตตัวเลขแทน

ยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นมาหนึ่งราย
จาก ยี่สิบแปด เป็น ยี่สิบเก้า รายนะคะ
แล้วก็ตัวเลขคงเดิมคือบาดเจ็บกับถูกจับกุมค่ะ
เจ็บสิบหกถูกจับเป็นตัวประกันสิบเจ็ดนะคะ

ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยตอนนี้เป็น เจ็ดพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน
แล้วก็ขอไม่กลับเก้าสิบเก้าคน
จนถึงวันนี้มีคนไทยเดินทางกลับมาแล้ว

ยังไม่รวมคนไทยที่เดินทางกลับเองอีกนะ
ยังมียอดเดินทางกลับเองอีกเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นยอดตอนนี้ที่ยังรออยู่
ก็เป็นยอดกลุ่มใหญ่เหมือนกันประมาณ เจ็ดพัน รายนะคะ ครับ
ฟังคุณทิติการภรรยาคุณปุ้ยเมื่อสักครู่ที่บอกว่า
ตั้งแต่เกิดเรื่องปุ๊บดูทุกไลฟ์
เพจไหนไลฟ์คนไหนไลฟ์เขาเปิดดูหมด
ขอให้ใครก็ตามที่ปรากฏในไลฟ์นั้นน่ะ

แล้วก็มีสัญญาณที่ดีนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้ทุกหน่วยงานเขาประสานกันหมด
อย่างสถานเอกอัครราชทูตที่เทลอาวีฟเนี่ย
เขาก็บอกเลยนะนี่เขาประกาศข่าวด่วนเมื่อคืนนี้
มาที่ศูนย์พักพิงได้เลยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้า
ไอ้ใบเสร็จที่ขึ้นรถมาอะไรเก็บไว้ด้วย

นี่เป็นการอำนวยความสะดวกให้คนไทยได้กลับมาได้สะดวกที่สุด

ก็แจ้งข่าวไปยังคนไทยในอิสราเอลว่าขอให้คนที่ประสงค์จะกลับไทยเนี่ย
เพื่อที่ว่าสถานเอกอัครราชทูตเนี่ยจะสามารถอำนวยความสะดวก
ให้ทุกท่านได้เดินทางกลับไทยในเที่ยวบินที่เร็วที่สุดต่อไปเลย
โดยนับตั้งแต่วันนี้สิบเจ็ดตุลาคมวันอังคารนี้คุณผู้ชม
จะมีเที่ยวบินกลับมาไทยทุกวันครับ

ใครที่จะมาที่ศูนย์พักพิงเนี่ย
เขาอยากให้เดินทางมาเป็นกลุ่มนะ
แล้วใบเสร็จจากคนขับรถเก็บไว้ด้วยมาเบิกที่ไทยครับ